เติมกำลังใจให้กันและกันดีกว่ากับเรื่องราวคนสู้ชีวิตค่ะ
ป้านางเนี่ยนะคะเป็นแม่ค้าขายอาหารอีสานนะคะที่ต้องต่อสู้หาเงินมาเลี้ยงดูตัวเอง
เพราะว่าป่วยด้วยและยังต้องต่อสู้ชีวิตหลายอย่างทีเดียว
เรื่องราวของชีวิตป้านางเป็นอย่างไรไปติดตามกันใน

ทุกปีเริ่มท่วมตั้งแต่พศ
ก็เลยตัดสินใจลองเข้ามากรุงเทพดูเป็นยังไง
เผื่อได้ช่วยชีวิตครอบครัวที่บ้านต่างจังหวัด
ป้านางก็ขายกุ้งเต้นขายลาบขายน้ำตก
นี่ลูกก็มีพี่เขามาทำก่อนไง
มาเป็นลูกจ้างเขาตั้งแต่เงินเดือนเจ็ดร้อยลูก

ขายดีมากลูกทำร้านใหม่ๆแต่ก่อนขายดีมาก

เพราะว่ามีพ่อมีแม่ที่บ้านต้องรอกิน

ไม่เคยร่ำรวยกับเขาหรอกได้แค่กินนั่นแหละ
ป้าเพิ่งมาแย่ในช่วงโควิดเนี่ย
จากที่เราเคยขายได้ใช่ไหม

จ่ายค่าบ้านซื้อนู่นซื้อนี่ทำนู่นทำนี่
แต่ก่อนได้ลูกโควิดมาปุ๊บนี่ลูก
ช่วงหนักเลยบอกเลยว่าแทบพวกทุนทั้งวันเลย
ทั้งเดือนเลยทุกเดือนค่าบ้งค่าบ้านก็ควักทุกเดือน
พันกว่าบาทจากที่เราเคยขายได้ยอดสี่ห้าพันใช่ไหม
วูบลงมาพันกว่าสองพันอย่างนี้
พันกว่าบาทแล้วเราใช้พอไหมคุณป้า โอ้ย
น้อยมากเลยลูกเราหมุนแบบสุดเลย
หาทางออกเยอะลูกร้อยละยี่สิบก็ได้ยืมเขา
เพิ่งจะผ่อนเขายังไม่หมดดีหรอก
ตอนนั้นเป็นหนี้เยอะแล้วลูกช่วงโควิดหนักๆ
เป็นหนี้เขาสี่ห้าหมื่นตอนนี้ก็เหลือประมาณหมื่นกว่าบาทนี่แหละ
เปิดทุกวันเลยลูกป้าไม่มีวันหยุดเลย
นอกจากว่าเจ็บป่วยอย่างนี้ไปหาหมออย่างนี้
เหนื่อยลูกเหนื่อยมากเหนื่อยมากก็ต้องสู้
เพราะว่าคนอยู่ข้างหลังเราก็มีหลายชีวิต
อะไรอย่างเงี้ย

ทำไมชีวิตตัวเองเป็นแบบนี้
จากการเจ็บป่วยก็พอแล้ว

สารภาพเลย ทุกอย่างเลยลูก
ป้าก็ต้องสู้
มันจะถอยไม่ได้แล้วลูกมันต้อง
มีอย่างเดียวลูกก็มีเม็ดเลือดขาว

ก็ไปโรงพยาบาลให้เลือดให้อะไรอย่างนี้

ตื่นขึ้นมาหน้ามืดอะไรแล้ว
จะไปไม่ไหวแล้วก็เลยไปโรงพยาบาล
ป้าเป็นเม็ดเลือดขาวนะป้าพยายามมาเติมเลือด

เพราะว่าเรายังมีญาติพี่น้องยังมีลูกมีหลานอยู่
เราจะถอยไม่ได้พยายามสู้ให้ถึงที่สุดลูก
เห็นเลยนะคะว่าชีวิตของป้านางเนี่ยต้องผ่านมรสุมชีวิตมากมาย

จะเป็นกำลังใจให้กับป้านางได้สู้ต่อไป
และเชื่อว่าฟ้าหลังฝนดีขึ้นเสมอนะคะ

ที่ร้านป้านางได้นะคะอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ
อยู่ในซอยอินธรรมรัฐสี่สิบเอ็ดถนนสุธิศาลเขตดินแดงกรุงเทพนะคะ
ไปไม่ถูกไปไม่เป็นหรือจะจองโต๊ะสั่งไว้ก่อนก็ได้

หกศูนย์ สามห้าแปดสอง กับร้านอีสานป้านางค่ะ